ผ่านประสบการณ์พายุถล่มรุนแรงชนิดที่บ้านเนี่ยปลิวไปกับสายลมไปด้วยนะคะปลิวไปกับพายุ
พี่เอบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่านอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วค่ะ
ตอนนี้ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเอง
แล้วก็คุ้มครองคนที่นครนะคะแล้วก็คุ้มครองพี่น้องชาวใต้ทุกคน

อยากให้ทุกคนเข้มแข็งเพราะว่าทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาหมดแล้ว
ตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของพวกเราตอนแรกตะลุมพุกนะคะ ตอนนี้ก็ตามโดย
เวลามาถึงตอนนี้พี่เอว่ามันไม่ใช่เหนือบากว่าแรงที่คน
แล้วก็จ่าดำไม่ได้ทางไล่แร่นะครับ คุ้มครองทุกคนนะครับพี่เอข้อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ ค่ะ
พี่เอก็บอกว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนคร
ให้คุ้มครองชาวนครศรีธรรมราชให้ปลอดภัย

ส่วนทางด้านดาราสาวเจนสุดาปานโต
ที่อยู่ระหว่างการเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้ว

ก็เจอผลพวงจากพายุปลาบึกเหมือนกันนะคะ

ทำให้เธอและครอบครัวก็ติดอยู่ที่เกาะนั่นแหละค่ะ

แล้วตอนนี้เนี่ยที่เกาะก็ยังสวยงามมากเหมือนเดิมนะคะ

บอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาว่าสถานการณ์ยังปกติมีฝนตกอยู่บ้าง
แล้วก็มีลมแรงปานกลางค่ะเพื่อความปลอดภัยเธอเข้าใจนะคะในการที่ทางการเนี่ยสั่งงดออกเรือนั่นเองค่ะ
ส่วนที่ได้รับผลกระทบไปเต็มนะคะก็คือนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยามเมื่อวานนี้ค่ะ
เล่าเหตุการณ์พายุฝนที่กระหน่ำมากขึ้นเรื่อยนะคะแล้วเธอเองเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับคุณแม่ได้ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงก็ตรวจสอบไปยังผู้จัดการส่วนตัวของใบเตย
ทราบว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อคุณแม่ได้คาดว่าแบตโทรศัพท์มือถือของคุณแม่อาจจะหมด
คือเมื่อวานนี้ถ้าติดตามข่าวจังหวัดนครศรีธรรมราช
เสาไฟฟ้าล้มหลายต้นนะคะล้มโค้นเป็นแนวยาวเลย
แล้วก็มีไฟดับในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาแบตมงแบตหมดได้
ที่คุณแม่บอกไว้ว่าแบตใกล้จะหมดแล้ว
ซึ่งใบเตยแล้วก็ครอบครัวก็มีความเป็นกังวลเป็นอย่างมากนะคะ

ก็คาดว่าคุณแม่น่าจะไปพักพิงอยู่ที่ศูนย์หลบภัยกับญาติพี่น้องนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้เธออัดคลิปผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ
น้ำตาคลอไปด้วยแล้วก็เป็นห่วงคุณแม่แล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนใน พื้นที่ภาคใต้ด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ

อย่างหนูเล็กกากาเองก็โพสต์ค่ะว่าให้ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะคะ
รวมถึงค่ะก็นารานักแสดงหลายคนนะคะ
ที่ไม่ใช่คนใต้ก็แล้วแต่ก็ยังโพสต์ให้กำลังใจ
เป็นห่วงชาวภาคใต้จริงนะคะ